เด็กผู้ชายคนนี้อายุสิบสี่ ฆ่าคนตายค่ะ
ฆ่าคนตายเพราะไม่พอใจที่เขาขวางรถมอเตอร์ไซค์
คนไปกับแฟนตัวเองอายุสิบสี่แฟนอายุสิบหกเยาวชนทั้งคู่
ฝ่ายชายยังเรียกตัวเองว่าเด็กชายอยู่นะแต่ฝ่ายหญิงเนี่ยเป็นนางสาวแล้ว
ไปเที่ยวงานด้วยกันงานรำวง
กลับมาถึงเนี่ยจะกลับบ้านปรากฏว่ามีผู้ชายคนนึงเขาเหมือนกับว่า
มายืนขวางทางหน้ามอเตอร์ไซค์ค่ะ ตกใจ แล้วก็เลยโมโห อ่า
ทั้งทุบเขาทั้งตีเขาเอามีดฟันเขา
ตัวผู้ชายที่เป็นเด็กชายเป็นคนทำนะแล้วหันไปบอกแฟนที่อายุสิบหกบอกว่า
เธอถ่ายคลิปให้หน่อยแล้วมีคลิปเหตุการณ์ทั้งหมดเลยค่ะ
เป็นพยานหลักฐานมัดตัวเองเลยนะคะ ผู้ตายเนี่ยคือ
นายจีรศักดิ์สุยนนท์อายุสี่สิบสี่ปีนะคะเสียชีวิตอยู่ริมถนน
สามแยกเรียบคลองชลประธานที่อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่
สภาพจุดเกิดเหตุมีร่องรอยการต่อสู้มีคราบเลือดที่พื้นย่า
แล้วก็ตามก้อนหิน สภาพศพค่ะที่หน้าเนี่ยถูกทุบ
ท้ายทอยขวาหลังใบหูก็ถูกทุบหัวเข่าข้างซ้ายและขวาถูกฟันทั้งสองข้าง
เบื้องต้นเสียชีวิตจากการถูกทำร้ายร่างกาย ในตัวคนตายมีเงินสดอยู่ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ บาท
แล้วก็ลอตเตอรี่สองใบนะคะตำรวจก็เก็บทุกอย่างไว้เป็นหลักฐาน
ไล่สืบสวนสอบสวนไปจนเจอว่า คนก่อเหตุเป็นเด็ก
เด็กผู้ชายอายุสิบสี่กับผู้หญิงอายุสิบหก
เป็นแฟนกันค่ะนี่ตัวเท่านี้ นี่คนก่อเหตุนะคะ
ฝ่ายชายที่อายุสิบสี่ส่วนผู้หญิงอายุสิบหกค่ะ
สอบปากคำทั้งคู่ยอมรับสารภาพนะคะบอกว่า
วันที่ยี่สิบเอ็ดสิงหาคมวันจันทร์นะคะครับตีสามอ่า
ตีสามไม่กลับบ้านกลับช่องนะคะตีสามขี่มอเตอร์ไซค์ไปเที่ยวงานรำวง
ที่บ้านสรรคยอมที่อำเภอสันทราย แล้วดื่มด้วย อื้อหือ
สิบสี่กับสิบหกดื่มไม่ได้ทั้งคู่ก็ดื่ม ก่อนถึงจุดเกิดเหตุรถน้ำมันหมด
ก็เลยเข็นรถกันมาสองคนอยู่อยู่นายจีรศักดิ์คนตายก็โผล่มาจากข้างทางขวางรถเอาไว้
ทำให้ทั้งสองคนเนี่ยตกใจ ตกใจไม่พอโมโหด้วยนี่โดนขวาง
โอ้โหมาขวางเหรอ ทำให้ตกใจมันน่าโมโหมาก
ฝ่ายชายบอกเธอถ่ายคลิปให้เราด้วยเดินดุ่มมาเลย
แล้วก็ต่อยนายจิรษักลงไปหนึ่งหมัดหยิบท่อนไม้ที่อยู่ข้างทางตีหัว
เอามีดที่พกติดตัวไว้ฟันนายจิรศักดิ์ไปหลายครั้ง แล้วขี่รถกลับบ้านค่ะ

ทีมข่าวลงพื้นที่ติดตามคดีที่สภสันทรายนะคะ
ทั้งสองคนคือเด็กหญิงแล้วก็เด็กชายสองคนเนี่ย
ถูกนำตัวไปฝากขังที่ศาลเด็กและเยาวชนจังหวัดเชียงใหม่แล้ว
ข้อหาคือร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
รถมอเตอร์ไซค์ของคนตายที่ไม่มีเบาะเนี่ย
เอามาจอดไว้เป็นหลักฐานที่หน้าโรงพัก
แล้วก็มีก้อนอิดที่ใช้ทำร้ายผู้ตายวางอยู่ด้วย
ได้คุยกับเพื่อนของน้องผู้หญิงที่อายุสิบหกอะค่ะ
เพื่อนก็เล่าบอกว่าวันนั้นน่ะเขาโทรมาชวนไปเที่ยวงานเหมือนกันแหละ

เขาก็เลยไปกันสองคนแฟนกันอะ
จนผ่านมาสามวันอยู่เพื่อนสาวก็ทักมาหาบอก

ตอนแรกก็เข้าใจว่าเจอด่านตำรวจเพราะว่าดื่มมาใช่ไหมล่ะ
อืมก็เลยถามว่าเกมอะไร
เพื่อนตอบมาว่าโดนตำรวจจับเพราะไปฆ่าคนตาย

ฆ่าคนตายอะไรไหนเล่าให้ฟังซิ

ก็ตอนแรกไม่คิดว่าเขาจะตายอะ

บังคับให้เราถ่ายคลิปตอนก่อเหตุด้วย

ถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้หนูว่าน่าจะ
น่าจะห้ามหรือแบบอาจจะร้องไห้เองด้วยซ้ำ

ถ้างั้นเด็กแค่นี้คงไม่ทำได้ขนาดนี้

ลุงคนนั้นน่าจะทำอะไรสักอย่างที่ทำให้เด็กแบบหัวร้อน
ต่างคนต่างเมาหรือเปล่าคะแบบอย่างนี้

นี่คือคำบอกเล่าของเพื่อน
เพื่อนสนิทของสาววัยสิบหกปีนะคะ
ที่วัดป่าแดงอำเภอสรรกำแพงจังหวัดเชียงใหม่เป็นสถานที่ตั้งศพผู้ตายค่ะ
วันนี้ย่าของเด็กชายที่เป็นคนเกาะเหตุพร้อมกับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านและญาติญาติเนี่ย

แล้วก็มาขอโทษญาติผู้เสียชีวิตและขอมอบเงินห้าพันบาทเป็นค่าเยียวยาเบื้องต้น

แล้วญาติผู้ตายก็โทรเรียกผู้ใหญ่บ้านกับนายกเทศมนตรีจะให้มาเป็นพยานในการเจรจาเรื่องนี้หน่อย

ญาติเด็กชายคนก่อเหตุเนี่ยก็รีบพากันขึ้นรถเดินทางกลับเลย โดยบอกว่า
สุดท้ายแล้วเนี่ยผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านที่เดินทางมาพร้อมกับย่าของเด็กก็เลยมาเจรจากัน
แลกเบอร์โทรกันไว้แล้วก็จะนัดกันไปไกลเกลี่ยที่โรงพักนะคะ
คือเขาบอกก่อนหน้าที่ย่าของ เด็กชายคนก่อเหตุเด็กชายวัยสิบสี่

เราก็ถามนะว่าคุณย่าสามวันที่ผ่านมาก่อนที่น้องจะถูกจับเนี่ย

หลานได้บอกย่าไหมว่าไปฆ่าคนตายมา
ย่าบอกว่าหลานไม่ได้เล่าอะไรเลยก็กลับมาอยู่บ้านตามปกติ
ได้เล่ายัง แล้วตอนตอนนั้นมันจะได้แม่

แม่บอกโอ้ยังแม่เลยอู้มาได้อะ
เราคุยกับคุณราตรีนะคะพี่สาวคนตาย
ว่าวันนี้ย่าของเด็กชายวัยสิบสี่มาคุย
คือเธอเล่าบอกย่าพูดแบบนี้
หลานย่าไม่เคยเกเรไม่มีพฤติกรรมก้าวร้าว
แล้วก็หาว่าคนตายก็คือน้องชายเธอเนี่ย
จะเข้าไปทำร้ายหลานจากในพุ่มย่า
หลานตกใจก็เลยป้องกันตัวค่ะ
แต่พอย่าเห็นนักข่าวมาที่วัดก็รีบเดินหนีขึ้นรถไป
แล้วก็ไม่ได้ให้เบอร์ติดต่ออะไรเลยเธอเลยต้องไปขวางหน้ารถเอาไว้อะค่ะ

เพราะกลัวว่าฝั่งคนก่อเหตุจะหายไปแล้วไม่มารับผิดชอบ
เธอบอกใจเธอเธอไม่เชื่อนะว่าเด็กอายุแค่สิบสี่กับสิบหก
แค่สองคนจะฆ่าคนตายมีพฤติกรรมเฮี่ยมโหดได้ขนาดนี้
มันมีคนอื่นอีกหรือเปล่า
ทำลุงนั่นใดเด้งใดมันก็เอาจนตายสองคนจะแบบมีเลยเนาะ ป้าต้องว่ามีต้องสี่คนขึ้นไป มันก็ ต้องสี่คนขึ้นไปเพราะนั้นลุงเปิ่นอะ
ฟันเปิ่นลองขึ้นพอฟันเปิ่นขา
เข้าที่ไหนบ่ฮู้มันก็วิ่งได้
คือจะบอกมันเชื่อยากอะพี่อุ๋ยเชื่อไหมล่ะ
เด็กอายุแค่สิบสี่กับสิบหกฆ่าคนตายขนาดนี้แล้วถ่ายคลิปไว้ด้วยอะ
แต่ตำรวจอะ อาจจะต้องดูคลิปเหรอ

ที่ว่าเขาให้ถ่ายคลิปเราไว้ด้วยมันมีใครอยู่บ้าง
เพราะตำรวจได้เห็นคลิปทุกอย่างทั้งหมดแล้ว
เขาก่อเหตุกันแค่สองคนจริงจริงค่ะ คือคนหนึ่งถ่ายคลิป
ผู้หญิงอายุสิบหกถ่ายคลิป ผู้ชายอายุสิบสี่ โอ้โห
ทั้งทุบทั้งตีทั้งฟันเขาจนตายนะคะไม่ได้มีการชิงทรัพย์ด้วย
ทั้งสองคนอ้างบอกว่าผู้ตายจะเข้ามาทำร้ายก่อน
เลยต้องใช้อาวุธป้องกันตัว แต่แหม มันก็ต้องดูว่าป้องกันตัวสมควรแก่เหตุหรือเปล่าใช่ไหมล่ะ
คือคำว่าป้องกันตัวมันมีหลายระดับนะคะเขาจะดูบาดแผลเป็นหลักว่า
ป้องกันตัวที่ว่าเนี่ย คุณต้องกระหน่ำทุบกระหน่ำตีฟันขนาดนั้น
ไปทั้งตีทั้งทุบทั้งฟันเนี่ยอะดูจากคลิปก็น่าจะรู้